ปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่งทำให้คนทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน
คือเรื่องของที่จอดรถนะฮะแบบเถียงไม่จบไม่สิ้น
คือจะไปไหนเดี๋ยวนี้ เพื่อนนัดกินข้าวงานแต่งที่ไม่ใช่โรงแรมหรืออะไรไหมนะ
จะถามก่อนเลยมีที่จอดรถไหมคือชีวิต ต้อง วางแผนเลยนะ ใช่ ใช่ ใช่
เหนือจากเรื่องของการไปงานแล้วเนี่ยบางทีเราต้องการจะไปซื้อของ
แล้วร้านค้ามันอยู่ริมถนนแล้วเราต้องการจะไปจอด
ซึ่งมันเป็นถนนสาธารณะแต่บางครั้งเราไปจอดตรงนี้
แต่มันเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วเราไปซื้อของอีกร้านหนึ่ง
ร้านที่เราจอดขวางเนี่ยเขาไม่พอใจเพราะไปจอดขวางหน้าร้านเขา
ก็เลยเกิดเป็นคลิปแบบนี้มาครับ
ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไร ผมผมไม่ได้รู้ว่าพี่ไปทะเลาะอะไรกับเขา ผมผมมามองความเป็นกลางครับ ไม่ใช่พี่ผมผมผมคนกลางนะ ผมคนกลางนะ ผมอะแฟนผมลงมาปุ๊บเขามาถามลงมาด่าแฟนผมว่าซื้ออะไรซื้ออะไรนี่ถนนหลวงครับ ด่าฝากแหละดูออก อืม ด่าฝาก คือเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ก่อน คือเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าผู้ชายคนนี้ อ่า

แต่พ่อหนุ่มคนนี้ขับรถไปกับแฟนไปจอดหน้าร้านของผู้ชายคนนี้

ก็เลยอ้าวมาจอดหน้าร้านฉันแต่ไปซื้อร้านคู่อริฉัน

ก็เหมือนจะฝากไปถึงร้านทองว่าลูกค้าคุณจอดทั้งวันมาบังหน้าร้านผม
แต่ลูกค้าคนนี้เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
เขาก็มาซื้อของมาจอดรถเป็นถนนหลวงถนนสาธารณะตามปกติ

มันก็เป็นเหตุการณ์อย่างนี้ด่ากระทบไปถึงอีกร้านหนึ่งนะ
ผมมาจอดแป๊บเดียวมาซื้อของที่ร้านทองเท่านั้น
ถ้ามีรถส่งของให้ผมจะขยับให้
จุดนี้มันมีการตีเส้นขาวเหลืองอยู่แล้วมันจอดได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
แต่เจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ฟังก็โวยวายไปโวยวายมา
คนในร้านต้องออกมาช่วยกันเคลียร์เรื่องสงบลง
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถววัดครองสุอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
นะทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์พร้อมกับบอกว่า
แฮสแท็กควรให้เจ้าหน้าที่มาเป็นผู้ตัดสินถนนหลวงจอดไม่นานคงไม่เป็นไร
คุยกันดีทุกปัญหาก็มีทางออกเสมอนะฮะ
ตำรวจจราจรสพเมืองสมุทรสาครควรไปดูหน่อย
จะได้ทั้งให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันนะฮะ
คนที่ไปทำธุระจะได้ไม่มีปัญหาโดน ว่ากระทบไปแบบนี้ นะครับ